เขาทะเลาะกับเจ้าของหมาท่านเข้าใจไหมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าลาออกมันก็ไม่จบ
คำพูดภายนอกที่ผมเตือนไว้นะครับ

ท่านจะรวมเสียงสสในสภาพรรคการเมืองที่มีอยู่ได้ไหม
จะมีการต่อรองตำแหน่งกันมากมาย

ท่านประธานครับเมื่อกี้ผู้อภิปราย
พูดคำคำหนึ่งซึ่งผมว่าไม่เหมาะสมกับท่านนายกครับ
เพราะถ้าเกิดคนฟังจะรู้ว่าเป็นการเปรียบเทียบท่านนายกเป็นหมาครับ
ผมขอให้ถอนคำว่าหมาครับเพื่อให้เกียรติท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับนายกไม่ประท้วงก็ไม่เป็นไรครับ
ครับเชิญต่อให้จบนะครับ
ก็ขออภัยด้วยครับอาจจะใช้คำที่รุนแรงไปครับ
กรุณานะครับที่ผมเตือนไว้ตอนต้นนะอย่าไปเอาคำพูดภายนอกมาใช้ในนี้ครับ
ไม่ใช่คำพูดของผมก็เอามาทบทวนนั่นเองครับ
เป็นวัตถุประสงค์ของผู้ชุมนุมนะครับ